วัตถุดิบที่สำคัญในการทำโอ่งมังกรของราชบุรีก็คือดินสำหรับปั้น
ซึ่งมีในพื้นที่ของราชบุรีมีลักษณะดินเหนียวสีแดงที่เรียกกันว่าดินมันปู
จะไม่ใช้ดินร่วนในการปั้นโอ่งเพราะจะทำให้แตกหักได้
โดยจะต้องมีการผสมกับทรายเพื่อให้โอ่งมีความแข็งแรงไม่ยุบตัวหลังขึ้นรูป
ไม่หดตัวแตกหักมีความแข็งแรง และวัตถุดิบที่สำคัญอีกอย่างคือน้ำเคลือบ
ซึ่งเป็นส่วนผสมระหว่างขี้เท่าและน้ำโครนหรือเลนจะทำให้ได้โอ่งมังกรที่มีเนื้อผิวสวยงาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน